ปลอดภัยไว้ก่อน ห้ามต่อยศิลปิน

โดนเต็มกรามเลยเต็มกกหูเลย
เฮ้ย วงเราไม่มีหรอกเออ
กูก็ save ไปก่อนที่จะปากกูก็ไม่ค่อยดีด้วย
เออ เดี๋ยวจะโดนซะเปล่า
ครับผม คำ
รักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน ขอเสียงให้พี่เอ็กซ์ด้วยครับผม จากว่าเหียน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆกับเอ๊ะจิรากร
และก่อนหน้านี้ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับโจอี้ภูวศิษฐ์
ทำให้นักร้องหลายคนที่ต้องมีงานแสดงกลางคืน
ต่างหวาดระแวงกันไม่มีพัก ขณะที่หลายคนต้องออกมาหาแนวทางป้องกันตัว
เช่นเดียวกับแจ๊สชวนชื่น ถึงขั้นมี safe zone เป็นของตัวเอง
ป้ายเขียนชัดตัวใหญ่ๆว่าห้ามต่อยศิลปิน
เรียกได้ว่าจะเป็นนักร้องทั้งทีมันต้องสู้ชีวิตกันเบอร์นี้
ตัดภาพมาที่พี่เจ๋ง Big Ass โพสต์คลิปสวมนวมซ้อมชกเป้า
พร้อมกับบอกว่า ช่วงนี้นักร้องโดนอะไรกันแปลก
ล่าสุดขึ้นเวทีมาต่อยนักร้อง วอร์มรอเลยดีกว่าถ้าจะมาแบบนี้กัน
ไปดูลีลาพี่เจ๋งกันสักหน่อย
ขณะที่สิงโตนำโชคก็อินเทรนด์ไม่แพ้กัน ถึงขั้น

หาพี่บัวขาวขอหลักสูตรเร่งรัด คอร์สป้องกันตัวจากหน้าเวที
ด้านเบิ้ล ปทุมราชก็อยู่เฉยไม่ได้เช่นกัน ออกมาโพสต์ข้อความว่า
นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกแล้ว ทั้งโดนแย่งไมค์ปาเงิน
ล่าสุดถึงขั้นโดนต่อย อาชีพนี้เราต้องมีความสุขบนเวที
เพื่อมอบความสุขให้กับคนที่อยู่ข้างล่าง พร้อมกับให้กำลังใจพี่เอ๊ะด้วย
แล้วบอกว่าตนกับพี่ก้องห้วยไร่ขอป้องกันปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ
ขอพึ่งยอดมวยแดนสยามบัวขาวแสนชัย เป็นบอดี้การ์ดไปเวทีคอนเสิร์ตทุกงาน
มารักตัวเธอ โชว์มา ไปไปไป

จะไปกอดกับใครก็เชิญ
ขณะที่พี่ชายสุดรักของเบิ้ล

โดยก้องได้โพสต์ข้อความระบุว่า
อย่ามองแค่ขี้เมาบางคน
ทำลายภาพลักษณ์ของแฟนเพจกับศิลปินเด้อ

สวัสดีครับ